สัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปิดภาคเรียนของหลายโรงเรียนแล้ว

แต่บางโรงเรียนเขาจะเริ่มเปิดตั้งแต่วันจันทร์เลย สิบสาม
ใช่ครับหรือบางโรงเรียนเปิดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบ้างก็มี

แต่ก่อนจะเปิดเทอมนี่นะคะพ่อแม่ผู้ปกครองก็คงเตรียมพร้อมกันอย่างมาก
โดยเฉพาะน้องหนูเนี่ยนะที่กำลังจะโตไปเรื่อยเนี่ยแล้วก็ต้องซื้อชุดนักเรียนใหม่
คุณพ่อคุณแม่อยากได้ชุดใหม่จังเลย

เมื่อก่อนอาจจะซื้อได้สองสามสี่ชุดก็ว่ากันไป
แต่ว่าจากข้อมูลนี้นะคะผู้สื่อข่าวบอกว่า

ซื้อก็เผื่อไว้สักสองปีเพราะว่า

จะให้ซื้อครบทุกอย่างก็ไม่ไหวค่ะ
พ่อแม่ก็ลำบากนะหาเงินลำบากค่ะ
จริงจะดูจะดูที่ความเหมาะสมอะค่ะ
ว่าแบบถ้าอันไหนที่มันใช้ได้อยู่ก็คือใช้ไปก่อน
แต่ถ้ามันไม่ไหวแล้วมันเล็กแล้วเก่าแล้ว
คือก็จะเปลี่ยนให้ค่ะ
ถ้าเศรษฐกิจดีก็เยอะกว่าค่ะ
แม้ราคาชุดนักเรียนจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา
แต่ด้วยภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว

จึงทำให้ผู้ปกครองแต่ละครอบครัว
ต้องปรับตัวด้วยการลดจำนวนซื้อชุดนักเรียน

จากเดิมที่เคยซื้อไม่ต่ำกว่า สอง ชุด
เมื่อผู้ปกครองลดจำนวนการซื้อ
ทำให้ยอดขายชุดนักเรียนลดลง
แต่เจ้าของร้านขายชุดนักเรียนย่านพระประแดงแห่งนี้

ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักเรียน
บวกกับนักเรียนส่วนใหญ่มีการเจริญเติบโตไว
ทำให้ต้องซื้อชุดใหม่ในทุกๆปี
ส่งผลให้ธุรกิจร้านขายชุดนักเรียน

คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ

ผู้ครองแทนที่จะเคยซื้อ
อย่างสมมุติว่าสี่ชุดห้าชุดในครั้งเดียวเลยเนี่ย

อาจจะมาจากในเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะ

หรือผู้ครองมีลูกสองคน
ซื้อทีเดียวเลยสองคนแต่ปีนี้คือทยอยซื้อ
นักเรียนชายหนึ่งชุดประกอบด้วยเสื้อ
ทั้งหมดนี้ผู้ปกครองต้องจ่ายเงินประมาณ เก้าร้อยแปดสิบห้า บาท
สำหรับซื้อชุดนักเรียนชายหนึ่งชุด
สำหรับนักเรียนหญิงหนึ่งชุดประกอบด้วยเสื้อกระโปรงโบถุงเท้าและรองเท้า
จึงทำให้มีค่าใช้จ่ายประมาณ เก้าร้อยแปดสิบห้า บาทต่อหนึ่งชุดเช่นเดียวกัน
ขณะที่ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดเผยผลสำรวจการประเมินผลกระทบของผู้ปกครองในช่วงเปิดเทอม
พบว่ามูลค่าการใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านบาท
ขยายตัวร้อยละ ห้าจุดสอง เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
และถือว่าขยายตัวสูงสุดในรอบ หก ปี
โดยการใช้จ่ายของผู้ปกครองในระดับต่ำกว่าปริญญาตรี
พบว่ามีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาท
เนื่องจากมีการซื้อชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนจำนวนมากขึ้น
ราคาสินค้าแพงขึ้นรวมทั้งค่าเทอม
ขณะที่รายได้ลดน้อยลง วิทยวัฒน์รัตนถ่ายภาพ วีรยุทธ์ปราณี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน